มาดูความคิดเห็นแล้วก็กำลังใจจากส่วนต่างนะครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้นายรัฐมนตรีก็ระบุว่าได้ติดตาม
สถานการณ์ที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ
เอาใจช่วยเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายด้วยพลเอกประยุทธ์จันโอชานายมนตรี
โดยขอขอบคุณผู้ราชการจังหวัดเชียงรายและข้าราชการทุกคนในพื้นที่ที่ทำงานอย่างหนัก
รวมทั้งฝากให้กำลังใจและขอบคุณเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติ
ทั้งส่วนที่เจาะปล่องลงมาจากด้านบนเขาและหน่วยซิลที่เข้าทางพื้นจนถึงโถงได้
ส่วนถึงแสดงถึงความก้าวหน้าของการทำงานทำให้ครอบครัวของเยาวชนและคนไทยทุกคนมีความอุ่นใจมากขึ้น
และขอให้ทุกย่างก้าวของเจ้าหน้าที่ประสบความสำเร็จ โดยนายกรัฐมนตรีจะเฝ้าเอาใจช่วยอยู่ตลอดเวลา
รวมถึงเจ้าหน้าที่และจิตอาสาทุกคนที่ร่วมกันปฏิบัติภารกิจพาทีมหมูป่าออกจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนอย่างไม่ย่อท้อ
โดยหวังตรงกันว่าภารกิจนี้จะประสบความสำเร็จโดยเร็ว ก็ติดตามข่าวสารอยู่อยู่ตลอดครับด้วยความเป็นห่วงนะครับแต่เราก็ เชื่อว่า
ถ้าน้องเขาอยู่ในที่ที่หลบเรื่องของน้ำเรื่องของโครนได้เนี่ยก็สามารถที่จะอยู่ได้นะครับก็ต้องรอการเข้าไปช่วยเหลือ
เช้าให้คุ้มครองทีมของหมูป่าทุกคนนะคะให้ปลอดภัยให้ยังเข้มแข็งทั้งกายและใจ

พี่น้องข้าราชการ

ที่กำลังช่วยกันปฏิบัติหน้าที่
ในการตามหาน้อง สิบสาม คน

วันนี้คนไทยทุกคนและชาวโลก

รวมทั้งขอชื่นชมเพื่อน
ผู้ปฏิบัติหน้าที่อย่างแข็งขัน

ส่วนทางด้านของนายสามารถแก้วมีชัย

บอกว่าถ้ำหลวงเป็นทางน้ำที่รับน้ำ
วันนี้เรากำลังสู้กับธรรมชาติ เชื่อว่าเด็กๆยัง
ด้านในและเป็นที่สูงมีอากาศหา

ขอส่งกำลังใจให้ครอบครัวทีมหมูป่า

ที่เสียสละทุ่มเทช่วยกันอย่างเต็มที่ค่ะ